ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเขาสนุกสนานมาก
นอกจากไปงานบุญงานกระถิ่นแล้วที่นี่เขาสุขสนุก
เพราะว่ามีการจัดรำวงย้อนยุคกันด้วย
พร้อมแล้วก็ตามมานะคะ
วัดเวลุวนารามหรือว่าวัดไผ่นะคะ
ผู้ใจบุญมาตั้งโรงทานเป็นร้อยโรงทานเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้ใจบุญนำถุงยางชีพ
ใบตองเขาถือร่มผิดด้านปะเนี่ย
ไม่ผิดอันนี้ถูก อันนี้ คือทำถูกต้องเลยถูกแล้วเห รอ

หายสิคุณถ้าคว่ำก็ล่วงหมดสิคะ
ช่วงที่แห่กองกระถิ่นรอบพระอุโบสถสามรอบเนี่ย
ก็จะมีหวานแจกทานไงคะเมื่อกี้

เด็กผู้ใหญ่เขาก็ไปรับทานกันนะคะ
ส่วนของงานกลางคืนทางวัดเนี่ยมอบความสนุกให้กับชาวบ้านที่ออกมาเที่ยวงานสนุกสนานมากๆก็จะมีนักดนตรีมาแสดงนะคะมีคอนเสิร์ต
แล้วแต่ละคนต้องบอกว่าเป็นรุ่นเก่านะรุ่นเก่าวัยเกษียณ ส่วนนางรำนี่โหอยากจะบอกเลยว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับคุณแม่ดิฉัน
รุ่นป้ารุ่นใหญ่เวลาไปกระถิ่นนี่ชอบลำวงกันมากไม่รู้ยังไง จริงเนอะ
แม่ดิฉันส่งรูปงานกระถิ่นมาจนทุกวันนี้ไปมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ
ก็นี่แหละก็จะมีการแบบร้องรำทำเพลงกันแบบนี้นะคะอย่างที่บอกว่านางรำเนี่ยเขาก็มาช่วยรำวงเพื่อช่วยหารายได้เข้าวัดด้วย
รวมกับนักดนตรีกับนางรำรวมอายุนะเขาบอกรวมอายุน่าจะประมาณ สองพัน ปี
โอ้โห แต่อย่าไป คิดเรื่องอายุคิดถึงเรื่องของความแข็งแรงแล้ว คุณดูนะเก่าแก่ โบราณคุณ
เนี่ยคิดถึงแม่มากเลยภาพแบบว่าอย่างนี้ลำวงอะ
อารมณ์ รางนางรำรำวงย้อนยุคไม่ได้ดูง่ายๆนะ แล้วต้องมีพวงมาลัยห้อยคอแบบเนี้ย จริง ค่ะ อ่า
แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรชำระเงินจ่ายเงินเป็นรอบก็คือร่วมกันทำบุญแต่ละรอบแต่ละรอบ
บางรอบเขามีเหมาเลยนะ เหมาเลยอะ เออ เหมาสนุกสนานมากแล้วเขาบอกว่าจริงๆมันก็เป็นเหมือนการคืนความสุขให้กับคนเฒ่าคนแก่คนวัยเกษียณเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้นางรำกิติมศักดิ์ เป็นยังไงบ้าง ใช่ ก็ไปกระถินค่ะ แล้วก็จะรำวงย้อนยุคแบบนี้ แม่เห็นไหม อ๋อนี่คุณแม่ของคุณใช่ไหม
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าบ้านนะยังลำอยู่ตรงนี้เลย เข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหม แต่รูปยังส่งไม่หมด
เยอะรอชมเป็นความสุขของคนแก่วัยเกษียณแหละ
ไปทำบุญแล้วก็ไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เอาบรรยากาศความสุขและงานบุญมาฝากค่ะ